ถึงข่าวนี้บ้างเรื่องของลาลาเบลแล้วก็น้ำอุ่น โอ้ย ครับ
หลาย ๆ คนรอคอย เพราะว่ามันมีความคืบหน้ามาเรื่อยๆเรื่อย ใช่นะครับ
วันนี้คือรออยู่ว่าผลออกมาหรือยัง
คือล่าสุดผู้บังคับการตำรวจนครบาน
ออกมาให้สัมภาษณ์จากคำถามที่สื่อมวลชนถาม
สองคำถามหนึ่งออกหมายจับได้หรือยัง
กับสองผลชนะสูตรศพเป็นยังไงบ้างมันออกมาหรือยัง
แล้วเรื่องผลชนะสูตรศพนะคุณสารคัดหลังเอ่ยร่องรอยการถูกทำร้ายเอ่ยสารเสพติด
คุณผู้ชมเปิดข่าวนี้เปิดไทยรัฐทีวี

เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยคือช่วงประมาณเก้าโมงห้าสิบเนี่ยนะคะ
ทางด้านคุณพ่อของลาลาเบลเขาก็เดินทางมาที่สอนอบุคโล
คือเดินทางมาเนี่ยจะมามอบหลักฐานทางคดี

แล้วสิ่งที่พ่อนำมาด้วยเนี่ยคือเป็นบราปีกนก
อันนี้ผู้หญิงจะรู้จักดีมันคือชุดชั้นในปีกนกอะค่ะ

คือเอาบาปริกนกตัวอื่นของลาลาเบล

เพื่อเปรียบเทียบกับวัตถุพยานอื่น
ครับแล้วก็เปรียบเทียบกับบราปีกนก
ในวันที่ลาลาเบลใส่วันเสียชีวิต
ใช่ คือที่เอามาเนี่ยเพื่อให้สำนวนทางคดีมันรัดกลุ่มยิ่งขึ้น
แล้วตอนนี้เนี่ยคือเมื่อเช้าตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์คุณพ่อ
คุณพ่อตำรวจเขาบอกเรื่องผลชนะสูตรหรือยัง
คุณพ่อบอกว่ายังเขายังไม่ได้แจ้งพ่อ
ยังไม่ได้บอกเรื่องผลตรวจเลือดของน้ำอุ่นให้พ่อได้รู้ด้วย
แต่ว่าหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจจะให้ข้อมูลเองทั้งหมด
อันนี้คือที่คุณพ่อบอกนะ นักข่าวก็ถามคุณพ่อคุณพ่อเป็นห่วงไหม ครับ
เรื่องเกี่ยวกับคดีนี้คุณพ่อบอกว่าไม่ได้ห่วงเลย
เพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเร่งรัดให้เต็มที่สุดความสามารถ
เรื่องนี้มันผ่านมาอาทิตย์กว่าแล้ว
นักข่าวก็ถามคุณพ่อคุณพ่อได้คุยกับน้ำอุ่นหรือยัง
คุณพ่อบอกว่ายังไม่ได้พูดคุยกับน้ำอุ่นเลย
เดี๋ยวฟังคุณพ่อให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าหน่อยค่ะ
แล้วทำไมคุณไม่ไม่ไม่ตามคนที่ว่ารู้จักกับน้องอะ
คุณต้องตามคนที่ว่าน้องเขารู้จักสิว่าเออใครใครอย่างนี้
รู้จักกับน้องไหมหรือญาติญาติเขาใช่ไหม
คุณก็เรียกเรียกเขามาสิให้เขามาพานตัวน้องกลับไปใช่ไหม
ถูกไหมอันนี้คือคือมันไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเลยใช่ไหม
แล้วจะมาขอโทษที่หลังมันสายหมดแล้ว
น้องเขาเสียชีวิตไปแล้วถูกต้องไหม
ความจริงเดี๋ยวมันก็ต้องปรากฏนะถูกต้องไหม
เพราะทุกอย่างเดี๋ยวก็รู้เองตำรวจเขาสืบสวนกันเอง
ทีนี้คุณเรื่องของการแจ้งข้อหาการขอหมายจับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมามันมีข่าวออกมาตลอดเลย
บอกว่าเนี่ยนายน้ำอุ่นโดนสามข้อหา
คือกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กระทำอนาจารย์แล้วก็กักขังหน่วงเหนียว

แต่ทีนี้ต้องดูความคืบหน้าที่แท้จริงนะครับ
เพราะว่าตอนช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานี่เอง
ตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาน

ภูมิกับการสนบุคโลร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าของคดี
เป็นเวลาชั่วโมงกว่านะครับเลยออกมาแถลงตอนสัก สิบเอ็ดโมงกว่า
เรื่องอะไรก่อนดีคุณเรื่องผลชนะสูตรก่อนไหม นะครับ อืม
ผลชนะสูตรที่จะบ่งบอกสาเหตุการตายของลาลาเบล
โดยเบื้องต้นพบว่าเกิดจากพิษสุราในเลือด
ที่มีปริมาณสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เรื่องต้นยังไม่พบสารคัดหลังของผู้อื่น
รวมถึงไม่พบสารเสพติดและร่องรอยการต่อสู้บนร่างกายนะครับ
ซึ่งแพทย์ได้ลงความเห็นว่าจะต้องตรวจสอบเชิงลึกอีกครั้ง
ส่วนเรื่องของหมายจับยืนยันว่าการออกหมายจับ
จะยังไม่เรียบร้อยภายในวันนี้
เนื่องจากจะต้องสอบปากคำพยานอีกห้าปาก
บางส่วนเป็นคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง

หากทุกอย่างเรียบร้อยดีในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้
จะมีความคืบหน้าเรื่องหมายจับและการแจ้งข้อหา
สำหรับกระแสข่าวที่ระบุว่าตำรวจเตรียมแจ้งข้อหา สาม ข้อหา

กระทำอนาจารย์และกักขังหน่วงเหนียวนั้น

ตามที่คณะทำงานสืบสวนสอบสวนนำมาพิจารณา
วบคู่กับคำพิพากษาสารดีกาเรื่องฆ่าโดยงดเว้น

คดีนี้จะมีผู้กระทำผิดเพียงคนเดียว
แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นน้ำอุ่นหรือไม่
ซึ่งภายหลังสอบปากคำขยายผล

ก็จะแต่งข้อหาข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
แต่งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมคือภาษาของตำรวจเขานะฮะ
ที่น่าจะเก็บหลักฐานชีพจรหัวใจ
ซึ่งเบลสวมใส่ก่อนที่จะเสียชีวิตนั้น
ต้องสอบถามกับแพทย์อีกครั้งว่าตัวเลขต่างที่ปรากฏ
มีความน่าเชื่อถือหรือไม่อย่างไร

เนื่องจากเป็นข้อมูลทางเทคนิค
ทีนี้คำว่าฆ่าโดยงดเว้นเมื่อสักครู่ที่คุณสืบสกุลพูด
คือมันมีคำพิพากษาเคยออกมา
ก่อนหน้านี้มันเป็นคดีที่จำเลยขี่รถมอเตอร์ไซค
แล้วพาคนรักซ้อนท้ายไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ

ผู้หญิงตกจากรถได้รับอันตรายจนหมดสติ
แต่แทนที่ฝ่ายชายที่เขาเป็นแฟนกันแทนที่จะช่วยเหลือ
ผู้ชายหนีค่ะทิ้งผู้หญิงให้สลบอยู่แปดวัน

การกระทำแบบนี้เป็นหน้าที่อันเกิดจากการกระทำของตัวฝ่ายชาย
คือพาคนรักมาเที่ยวแล้วเกิดอุบัติเหตุ
แต่ผู้ชายไม่ช่วยถือว่าเป็นการงดเว้น

ก็บอกว่าก็เทียบเคียงนะก็ใกล้เคียงกัน
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าทางตำรวจยังติดต่อกับน้ำอุ่นได้หรือไม่
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่ายังติดต่อได้อยู่
คุณผู้ชมมันมีความคืบหน้าในส่วนของน้ำอุ่นด้วย
เพราะว่าน้ำอุ่นมีการโพสต์ข้อความ
ต่อล้อต่อเถียงกับคนในโลกโซเชียลอยู่
จะใช้คำว่าเขาเป็นการคุยแล้วกันคุยในแชท

คือคนที่เอามาโพสต์เนี่ยน่าจะเป็นฝั่งที่เป็นตัวละครหนึ่งตัว
ที่มีการทักแชทไปแล้วไปถามน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเขาก็บอกว่าทุกอย่างผมให้การกับตำรวจไปหมดแล้วครับ

อย่าสอ สอก็คือเผือกก็คือยุ่งเนี่ยนะฮะ อย่าสอ
เพราะว่าคนที่มาแสดงความคิดเห็นเขาบอกว่า
กูเห็นนะมึงลากศพเขาเข้าไปเนี่ยนะฮะมึงบ้าเปล่า

น้ำอุ่นตอบกลับมาบอกเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ผมให้การไปหมดแล้วคุณอยู่เฉยดีกว่า
ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายไม่สอนะ
ส่วนอีกคนที่เข้ามาตอบน้ำอุ่นก็ตอบในเชิงบอกว่า
แล้วมึงอยู่ที่ไหนเหมือนขู่น้ำอุ่นด้วย ใช่
หามึงไม่ยากหรอกนะเดี๋ยวก็เจอกัน
น้ำอุ่นก็เลยตอบว่าไม่จุดครับ
แล้วหลังจากนั้นคือเขาก็มีการต่อล้อต่อเถียงอีก
แต่ว่าตัวน้ำอุ่นก็ดูไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะมีเรื่องต่อ
ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดด้วยค่ะ
แล้วก็น่าจะบล็อกเฟสบล็อกแชทไปนะครับ
อันนี้คือความคืบหน้าในหลายส่วนของวันนี้
แต่ส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของผลชนะสูตรออกมาส่วนหนึ่งแล้ว
แต่ถ้าเบื้องลึกหรือว่าส่วนลึกของผลชนะสูตร
ก็ต้องรออีกนะครับส่วนการออกหมายจับ
ก็คงยังไม่ได้ออกในวันนี้นะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่าขอเวลาอีกหน่อย
คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ น่าจะมีความคืบหน้าก็คือวันพุธ ครับ ใช่ครับ

สำหรับคดีนี้ยังคงเป็นที่น่าสนใจของคนในสังคมนะครับ